ดีต้อนรับครับ กลับมาแล้ว คิดถึงจังเลย โอ้ย แถลงการร้าน สระอี ลีค่ะลีค่ะแม่ ไม่เป็นไรครับไม่ทันแล้ว เยี่ยมคือมองกล้องตรงอะนะ ครับ

ถามเลย อะไรอีลีจ้ะ
ลูกคู่อยู่ที่เรา เออ ชื่อที่เดียวชื่อชื่อเก็บ ไปเลย ครับพร้อมครับถามได้เลยครับ
ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกครับ
เห็นถึงความสำคัญของของโครงการทั่วโลกที่ดูแลสุขภาพของหลาย ๆ ท่านเลย
เราเองคงไม่ได้เป็นฮีโร่หรอกครับ มันเป็นแค่ชื่อ award
แต่เราก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจเล็กน้อยนิดหนึ่งกับสถานการณ์ที่เรา ต้องเจอในช่วงนั้น
อาจจะทำให้คนไทยบางคน ติดเชื้อโควิดน้อยลงเสียชีวิต น้อยลงครับ
อย่างหลายคนยกให้เราเป็นฮีโร่เรารู้สึกไงกับคำนี้ครับผม มันก็แปลกๆนะครับ

อย่างที่บอกไปครับฮีโร่ตัวจริงก็คือทางทางทางการแพทย์ ทางคุณหมอพยาบาลทั่วโลกเลย
จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันแล้วเห็นถึงการเสียสละของพวกเขาจริงๆครับ
เขาไม่ได้กลับบ้านนอนกินอยู่โรงพยาบาลเป็นเป็นเดือนเดือนเลยนะฮะ
เข้าก่อนเรากลับหลังเราอย่างนี้ฮะสองสามเดือนนะฮะ
ผมว่ามันมันคือสุดยอดมนุษย์แล้วนะครับที่สามารถทำแบบแบบนี้ได้
เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของคนไทยและและคนทั่วโลกครับก็
เห็นใจแล้วก็ขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับน่าจะนับล้านแล้วแหละ
แต่ว่ายังไงเราก็อยากจะขอบคุณเขาเรื่อย
เพราะว่าเรารู้สึกถึงความดีของพวกเขาจริงครับ
สีหน้าสีตาตอนนี้ก็สดชื่นขึ้น

นะครับ ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ คือช่วงช่วงแรกๆก็หนักหนักที่สุดในชีวิตที่ต้องเจอนะคะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออเราผ่านผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้ว ตอนนี้ก็มันทำให้เรามองโลกแบบ

เลยคือเราเราเห็นสิ่งที่สำคัญ

ค่ะก็ตอนนี้ในเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ น่าจะ recover ร้อยเปอร์

กับคุณหมอวิชัยเขาบอกหายแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ยอย่าวิตก
เพราะว่าเราเองก็จะวิตกตลอดเวลาว่า

เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนเป็นการสู้

มันคือการสู้แบบทั้งจิตใจแล้วทุกอย่าง

แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่านมาได้แล้ว
แล้วก็ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น

อย่างอย่างวันนี้เป็นการออกมาเจอผู้คนเยอะแยะเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอคนเยอะๆอย่างนี้

มันมีความกังวลไหมครับว่า กังวลอะไรอย่างเงี้ย
บอกไม่ถูกนะ บอกไม่ถูกอะคือ

แต่ว่า คือก็มันก็มีความโชคดีในความโชคร้ายที่เราติดโควิด
เพราะว่าตอนนี้ที่เราขายแล้วเนี่ย
เราก็รู้ว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว
เพราะฉะนั้นเราคงไม่เป็นอะไรแล้วแหละ
แต่ว่าการที่ทุกคนมารวมอย่างเงี้ยเดย์ก็แบบ

เพราะว่าเราเองถึงเราเจอเชื้ออีกรอบนึงอย่างน้อยเรามีภูมิในใน
ร่างกายเราแล้วเราคงไม่เป็นอะไรไปมาก ครับก็

อยากให้ทุกคนระวังจริงครับ

มันมันทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
ความเครียดมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
เศร้าและกังวลมากที่สุดครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้อง
รักษา ระยะห่างนะครับ
แพทย์ที่ที่แนะนำอย่าชะล่าใจครับ

หนึ่งเดือนในโรงพยาบาลมันมันไม่สนุกครับ

มันมีหลายอย่างครับทั้งคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกคิดถึงคนที่อยู่รอบข้างเรา อย่าเจอ
อย่าเจอกับมันดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องช่วยกันและต้องกัดฟันสู้กันอีกสักระยะหนึ่ง
โดนทุกวงการครับ วงการบันเทิง วงการมวย วงการ ท่องเที่ยว ร้านอาหาร คือรู้สึกหมดแน่นอนครับ
เศร้าแล้วเราเราก็เห็นใจจริงๆกับกับทุกคนเลยเพราะรู้ว่ามีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะเลย
แต่ละวันไม่รู้จะกินอะไรก็ก็เข้าใจครับแต่ว่าเพื่อที่จะมีประเทศไทยกลับมาเหมือนเดิมครับ
คงต้องต้องสู้กับมันอีกสักนิดนึงครับ หาอะไรหาวิธีครับ ผมว่าในในในช่วงเวลา
นี้เวลามันมันเครียดมากๆแล้วลำบากมากๆคนเรามักจะมีอะไรแบบมหัศจรรย์ขึ้น
มาในหัวในสมองมันเราจะเก่งขึ้นมาทันทีครับ
นั้น ลองลองดูครับอีกสักหน่อยครับ กว่าวัคซีนจะมาแล้วก็เราจะกลับมาทำงานลุยกันเหมือนเดิม
อีกสักพักหนึ่งอย่างที่บอกไปครับไม่อยากให้ให้เจอแบบเรา ไม่อยากให้เจอ การ์ดอย่า ตกค่ะ อย่างอย่างขอย้อนกลับไปวันแรกที่เราติดมันก็มีทั้งมุมบวกให้กำลังใจแต่มุมด้านลบก็คือถือว่าเอ้ยเราเป็นผู้กระจาย
มันก็มีหลายมุมครับจริงแล้วแต่ว่าผมบอกตรงช่วงแรกแทบไม่ได้ตามข่าวเลย
ไม่ได้ดูไม่มีเวลาไม่มีความรู้สึกที่อยากจะ คุยกับใครหรือว่าฟังใครหรือว่าอ่านอะไรสักเลย
เพราะว่ายังกังวลกับสุขภาพตัวเองอยู่ในตอนนั้น
ผมก็พูดอยู่ตลอดครับว่าถ้าเกิด ในในการที่เราติดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้
มันทำให้ คนแม้แต่คนเดียวอะ ไม่ตายหรือว่าไม่ติดเชื้อเนี่ยผมก็ก็ก็ดีใจแล้วแหละ
ซึ่งมันอาจจะมีผลจากที่เราเราได้ประกาศกันไป
เราก็มี ความหวังดีแหละครับเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นห่วง คนรอบข้างครอบครัวเป็นห่วงเพื่อนร่วมงาน
เป็นห่วงทุกคนที่ที่เราเจอในตอนนั้นว่า เป็นแล้ว ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง จะหนักแค่ไหน
เราเองเป็นคนสุขภาพค่อนข้างจะดีแข็งแรง ก็ยังไม่รู้เลยว่า ว่าเราจะทรุดเมื่อไหร่
หรือว่าจะแย่ขนาดไหนในอนาคตเพราะฉะนั้น คนที่อายุมากกว่าเราอ่อนแอมากกว่าเรา
ก็เป็นคนที่เสี่ยงมากกว่าเราด้วยซ้ำเราไม่อยากให้ให้ใครมาเป็น
เพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณกำลังใจมากกว่าครับกำลังใจจากจากทุกฝ่ายทุกคนที่ที่ส่งมาให้เรา
เป็นการขอบคุณที่อย่างนู้นอย่างนี้ที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณที่ทำให้เรา ระวังมากขึ้น
ขอบคุณที่ทำให้บางอย่างในประเทศไทยไทยเปลี่ยนไปก็รู้สึกก็รู้สึกดีครับรู้สึกซาบซึ้ง
แล้วกำลังใจตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราสองคนผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ
อ่านอยู่แทบทุกข้อข้อความจริงๆครับบางทีไม่ได้ตอบนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเยอะครับ
ทุกข้อความทุกกำลังใจทำให้เรามีมีแรงขึ้นอีกนิดหนึ่งทุกวัน
มันจะมันจะเป็นสเต็ปไปเรื่อยๆจนจนสุดท้าย คุณหมอวิชัยก็รักษาเรา
จนเราเราสามารถกลับบ้านได้ก็เป็นแทบจะเป็นวันที่ดีใจที่สุดในชีวิตเลย
These two camps are family. Yeah. อ่า แล้วก็

อ๋อไม่มีพิสิทธิ์

เซเบอร์โคโลก

ยอดตรงนี้นะครับ

พอ
ด้วยนะคะ

ช้า

ขออนุญาตนะครับ
มากครับ

นะครับ

บ

อ๋อไม่มีพิสิทธิ์

แวบเลยนะ
เรียน